การที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะแรงงานชาวกัมพูชาค่ะ
เมาแล้วซ่าคือนั่งดื่มเหล้าดื่มเหล้าจนเมานะคะ
ทีนี้หัวหน้าคนงานก็เลยมาเตือนบอกว่าเสียงดังแบบนี้ไม่ได้นะ

สุดท้ายแรงงานชาวกัมพูชาคนนี้ไปเถียง
หัวหน้าคนงานใช้มีดฟันหัวแบะแบบนี้อาการสาหัสค่ะ
นี่นี่คือสภาพนะคะเห็นไหมคะ
สุดท้ายแล้วเดือดร้อนใครกู้ภัยค่ะ
กู้ภัยในพื้นที่ของจังหวัดชนบุรีต้องลงพื้นที่ไปช่วยนะคะ
เลือดอาบแบบนี้ค่ะที่หัวเนี่ยหลักเลยนะคะหลัก

แขนซ้ายก็มีนะคะเป็นรอยโดนฟันเช่นเดียวกันนะคะ

ตอนนี้เห็นไหมตอนที่คุยกับกู้ภัยสภาพยังเมาอยู่เลยค่ะ

รู้แต่เพียงว่าคนฟันชื่อวิรัต

ทีนี้เราไปคุยกับคุณศรีนวลจารุโชธวงศ์

ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนี่ค่ะพี่ศรีนวลเป็นเจ้าของบ้าน
เพราะผู้ชายคนนี้แรงงานชาวกัมพูชาคนนี้
ที่ชื่อว่าจรุดเนี่ยนะคะหลังจากที่โดนฟันแล้ว
วิ่งไปที่บ้านพี่ศรีนวลไปขอความช่วยเหลือ

ได้ยินเสียงนะมีคนมาทุบประตู

เอ้าเห็นจรุดแรงงานชาวกัมพูชาคนนี้
ถูกฟันนะคะหน้าผากนี่หนักเลยแขนก็หนักเหมือนกัน

ทีนี้ก็มีอสมในพื้นที่ตอนแรกให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
หลังจากนั้นโทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งตำรวจให้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ทีนี้พอสอบถามเพื่อนคนงานชาวกัมพูชาด้วยกัน
บอกว่าจรุดเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่หน้าห้องแล้วเสียงดังมากอะค่ะ
หัวหน้าคนงานมาห้ามปรามบอกอย่าเสียงดังแบบนี้ไม่ได้
จรุดเมาด้วยแหละเมาแหละดูออก
ความกล้าความบ้าบินความซ่ามันบังเกิดไง

หัวหน้าแกก็เลยเอามีดฟันเลยนะคะอันนี้จรุดแกกล่าวอ้างนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องตามตัวคุณวิรัติ
ซึ่งเป็นหัวหน้าของจรุธมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ